คุณผู้ชมตัดกลับไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
ไปดูบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานแล้วจะบอกว่า
คลึกคลื้นมากสนุกมากนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราเกาะติดบรรยากาศให้ได้รับชมนะคะ
ติดตามได้จากคุณพัชรวรินพัชรประพานัน
รายงานสดมาจากจังหวัดเชียงใหม่เชิญค่ะ
บรรยากาศเทศกาลสงกรานต์ที่จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งวันนี้ถือเป็นวันครอบครัวนะคะ
พุทธศาสนิกชนแล้วก็ชาวจังหวัดเชียงใหม่นั้น
ต่างพาครอบครัวมาทำบุญไหว้พระ
เนื่องในเทศกาลสงกรานที่วัดพระสิงห์กันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
บรรยากาศที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่
เช้านี้มีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาส่งน้ำพระพุทธสิหิง
พระคู่บ้านคู่เมืองกันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
หลังมีพิธีอรัฐนาอัญเชิญพระพุทธศรีหิง
ขึ้นรถบุษบกแห่รอบเมืองเชียงใหม่
พร้อมกับพระพุทธรูปองค์สำคัญกว่า หกสิบ องค์เมื่อบ่ายวานนี้
เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวนั้นได้ส่งน้ำในเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นขบวนแห่รอบเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็ได้อันเชิญพระพุทธศรีหิงมาประดิษฐาน
ที่บริเวณด้านหน้าวิหารวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร
เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวนั้นได้มาส่งน้ำ
วันนี้ สิบสี่ เมษายนค่ะ ถือเป็นวันครอบครัวนะคะ
ทำให้แต่ละครอบครัวนั้นต่างพาลูกจุงหลานเข้าวัด
มาร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ
และเพื่อเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ สบายใจ เคยมาทุกปีเลย เอาตุงนี้มา มา
ให้ แล้วก็ ซาเหียอยากะขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน กันเนี่ยกะ
ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนขอให้มีเป็นโรคอย่างก็
ขอให้มันหายเร็วๆ ได้อยู่กับลูกกับหลานเนี่ยค่ะ
วันนี้เป็นวันถัดจากวันสงกรานหนึ่งวันนะคะ
ชาวไทยล้านนาเรียกว่าวันเนาหรือว่าวันเน่า
ในวันนี้ห้ามนำสิ่งที่ไม่เป็นมงคล

เนื่องจากวันนี้วันเนาอาจจะเรียกว่าวันดา

ชาวบ้านจะพากันไปซื้อของเพื่อนำมาใช้ในวันพญาวัน
ตอนบ่ายค่ะก็จะมีการขนทรายเข้าวัด
ถือเป็นการนำมาทดแทนส่วนที่ติดเท้าของตนเองออกจากวัดไป
ซึ่งเท่ากับว่าได้ลักขโมยทรายออกจากวัด

และสำหรับกิจกรรมในเทศกาลสงกรานที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ก็จะมีการเล่นน้ำสาดน้ำสงกรานกันโดยรอบคู่เมือง

แล้ววันนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมที่เป็นวัฒนธรรมประเพณีของชาวล้านนา
หลายวัดด้วยกันโดยรอบตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ
โดยเฉพาะที่วัดพระสิงห์ตรงนี้เองนะคะ
ก็จะมีกิจกรรมแล้วก็ประเพณีต่างมากมายค่ะ
แล้วก็รวมถึงทางที่ประตูท่าแพรนะคะ
ก็จะมีกิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีของชาวจังหวัดเชียงใหม่เช่นกันค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่นี่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยว